คุณผู้ชมมาดูผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะที่เชียงรายนะคะมีหนุ่มรับเหมาวัยสี่สิบแปดปี
ก็ไม่หนุ่มแล้วนะสี่สิบแปดกลางคนแล้วนะคะ
เขาเดินทางกลับบ้านแล้วเจอหลานสิ่งที่เขาทำ
แทนที่จะเป็นการกักตัว สิบสี่ วันตามที่รัฐบาลสั่งมาใช่ไหมคะ
ตั้งวงเล่าค่ะคุณผู้ชมไม่กักตัวไม่พอออกไปตั้งวงดื่มเหล้าด้วยนะคะ
อาสาสมัครถูกผู้นำชุมชนเข้าไปตักเตือนแล้วก็ถูกตำรวจเรียกไปสอบสวน
เหตุผลที่เขาให้ลองไปฟังดูค่ะ
กักตัวปีหู้ก็ กักตัวก็อยู่บ้านเฮานี่กะ ก็อยู่บ้านเฮาก็ปีมาซุ่มเล่านี่ อู้มันมีอย่างนะอ่าใส่รายละเอียดไหมใส่ละเอียดไหม บอกเจอบ่ได้แล้วเปิดฮื้อกักตัวสิบสี่วันนะ
พี่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเข้าใจไหม
กักตัวสิบสี่วันคือไม่ใช่แค่อยู่บ้าน

แล้วคำที่เขาพูดคืออะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยว
เดี๋ยวดูภาพไม่ใช่มีแค่คนเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพ
เออเนี่ยค่ะคลิปนี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนะคะ
มีอสมสองคนไปสอบถามผู้ชายคนนี้ที่ตั้งวงดื่มเหล้าในบ้าน
ไม่เชิงโต้เถียงแต่เขาก็เหมือนกับให้เหตุผลว่าเออมันไม่เป็นไรอะไรแบบนี้นะคะ
เขาถูกสักถามประวัติส่วนตัว
แล้วก็ถูกอสมบอกให้กลับไปกักตัวเองที่บ้านด้วย
สุดท้ายเขาก็เหมือนมีคุณผู้ชมดูแล้วกันอยู่กันกี่คนอะ
คำว่ากักตัวเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่ากักตัวแปลว่าอะไร
อยู่บ้านตัวเองครับอยู่คนเดียวอยู่บ้านตัวเอง

ไม่ต้องเรียกเพื่อนมาที่บ้านด้วย

แล้วคือเขาก็บอกว่าเหมือนพอถูกอสมแบบต่อว่าอะไรอย่างนี้
ตักเตือนก็โมโหโมโหแล้วก็เดินตึงตังขึ้นบ้านไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้ข่าวนี้มาก็เลยรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อบรรทมช่างประดิษฐ์อายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ตอนไปถึงคือตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยง
เขาทำงานก่อสร้างอยู่แต่ในพื้นที่ไซส์งานไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนซะหน่อย
แต่เอาเป็นว่าก็ขอโทษเจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกคนด้วยละกัน
วันนั้นน่ะเขาเมากินเหล้ากับหลานกับญาติพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่งจะเดินทางกลับจากกรุงเทพ
ถามว่ารู้ไหมว่าต้องกักตัว
ถึงแม้จะไม่เจอกลุ่มเสี่ยงแต่คุณเดินทางออกมาจากกรุงเทพ

แต่เจอญาติพี่น้องแล้วมันอดไม่ไหว

พอดีหลานก็มาถาม

ปกติ แล้วคราวนี้ปิ๊กมาเพราะ

เจอคดีเมาแล้วครับตอนสงการปีที่แล้วครับ

คุณค่ะในช่วงเวลาแบบนี้เนาะ

เพราะว่ามันผิดพระราชบัญญัติเรื่องของโรคติดต่อไง

พันตำรวจโทอนุรักษ์จันทราภูลสารวัตรสอบสวนสพบุญเรืองก็บอกว่า
เรียกตัวนายบรรทมมาสอบปากคำแล้วเขาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะทำตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
สอบส่วนเบื้องต้นก็ไม่ได้มีประวัติไปพบปากกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงแหละ
เขาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลครอบครัวนี้อย่างเคร่งครัด
คือตอนนี้คนที่ต้องกักตัวไม่ใช่แค่นายคนนี้คนเดียวแล้วนะ
ไม่ต้องเจอใครสิบสี่วันกักเอาไว้เลย
ห้ามเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยนะครับ
ให้อยู่ในที่พักเท่านั้นนะครับ